ปิดร้านที่ป้าขายอยู่นี่ เปิดร้าน
ขายของ ไอ้ป้าขายผ้า ป้าจะได้มามาเหยียบที่นี่ ผลกระทบของป้าคือตรงนี้ ผลกระทบของป้าคือตรงนี้ป้า ต่อไปผมไม่รู้ ไม่ได้พี่คนละส่วนกันครับ
ยดเลยว่าป้ากินยาคลายเครียด ยายป้าเครียดมาก เอาเป็นว่าคุณแล้ว เอาเปิดไมค์
จะหาว่าประชาชนอย่างฉันขี้เกียจไม่ได้
หนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงของฉันช่วยฉันหน่อย
ฉันไม่ได้เสแสร้งผู้หญิงคนนี้ไม่ได้เสแสร้ง ครับครับเดี๋ยว
ฉันเลี้ยงแม่ฉันอีกอยู่จังหวัดยโสธร แม่ฉัน ครับเดี๋ยวติดต่อเจ้าหน้าที่
แต่ฉันไม่เคยมาเสียแสร้ง มันทนมานานแล้วครับเดี๋ยวติดต่อเจ้าหน้าที่
ครับครับ ฉันทนมาสองอาทิตย์ก็ไม่ใช่
คนรวยกว่าฉันนะได้เงินไปอีก
ของป้าคือว่าถูกรัฐสั่งปิดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า มีนา
สามปีที่แล้ว ป้าก็ เอารถเข้าไฟแนนซ์ศรีสวัสดิ์
สี่ปี ศรีสวัสดิ์

ทีนี้ ใช่ ไปติดตรงนู้นดีกว่าฮะไป สัมภาษณ์ตรงนู้นดีกว่า

ดำเนินการให้นะครับ ป้ามาจากที่ไหนคะเนี่ย

อันนี้คือมามาร้องร้องเรื่องใหม่เลยนะ ร้อง
ว่า ป้าเป็นแม่ค้าโดยตรง ได้รับผลกระทบโดยตรง

ท่านนักข่าวทุกคนท่านอะไรเนี่ย
อยากจะพบท่านที่ที่จ่ายตังค์น่ะนวรนแสงสนิทกับท่านอุตมะหรือ
ใช่ไหมคะ อุตมะหรือไงคะใช่ไหม ค่ะ เพราะว่า
ป้าอยากจะมาหลายวันแล้วแต่ว่าป้าบอกว่าเออกูรอ
กูรอก่อนเพราะว่า ผลกระทบมันจะสามปีที่แล้ว
ป้าเอารถเข้าศรีสวัสดิ์ศรีสวัสดิ์ผ่อนปลนไม่ได้
มันไม่ใช่ธนาคารอื่นที่จะผ่อนปลนได้ แล้วท่านก็บอกว่าให้กู้ฉุกเฉิน
กู้ฉุกเฉินเขาก็ไม่ให้ถ้ายังไม่ขายของ
เขาก็ไม่ให้อีกเดินกระเพกกระเพกไปทำรายการตั้งสามวัน
ทั้งที่มีเชื้อโรคอยู่ออมสินน่ะ ป้าไม่เคยโกงใคร
แล้วก็ ป้าแบบ ขอทำเรื่องขอรับเงินเยียวยาไปตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
ทำยี่สิบแปดเขาให้ไปทำยี่สิบแปด
สิบแปดก็บอกว่าวันที่แปด จะได้รับใช่ไหม
แปดเก้าสิบมาก็ไม่ได้สักที จนว่าอะไรนะ
พอดีเลยแต่สิทธิ์คุณไม่ได้รับสิทธิ์อ้าว
ป้าขายของอะไม่ได้รับสิทธิ์ได้ไง เอ้า
แล้วก็มาอีก อ่า รอมาอะไรนั่นเนี่ยเขาเรียกอะไร
สิบเอ็ดก็แล้ว โอ้ยตอนนี้ผลออกมาหรือยังคะคุณป้ารอบที่สอง
อบที่สองผลก็ไม่ออกมามีแต่คนอื่นได้ โอ้ยป้าเราเครียด
เครียดเครียด ป้าเครียดท้ายทอยป้านอนไม่หลับป้านอนตีสาม
ตีสี่โอ้ย ตายแล้ว คนจะกินวันนี้ก็ช่วยเหลือคนไม่มีก่อน
คนมีตังค์ได้หมดทุกคน ป้านี้ไม่ได้นะมันเป็นยังไง
มันเป็นยังไงใช่ไหมถูกไหมคะโอ้แล้วตอนนี้ป้าทำยังไง
เพราะของก็ขายไม่ได้อะค่ะ ตอนนี้ป้าทำอะไร ป้ามันจะไปซื้อ
หาเงินทุนซื้อของแต่มันไม่มีทุนแล้วจะซื้อพวกกระดกแตงโม
ที่ถูกๆมาขาย แล้วขายตามทางนี่คนเขาจะซื้อเราเหรอ
ถ้าไม่ขายตลาดตลาดนัดก็เสียไปสิวันละร้อยแปดสิบ
ใช่ไหม ตลาดนัดป้าน่ะไม่ใช่ปิดนะ ตลาดสดสามโคก
ตลาดอำเภอสามโคกไม่ได้ปิด คนที่ขายผลไม้นะ
ไม้ที่ตลาดสามโคกขายผักขายหญ้าขายทุกอย่างขายเป็ดไก่ทอด
เขาขายแต่เสื้อผ้าป้าป้าไม่ได้ขาย เขายังได้เงิน มันขาย
ที่ได้ได้ขายทำมาหากินน่ะ ได้เงิน แต่ว่าได้รับผลกระทบโดยตรง
ท่านทำอะไรอยู่ ไม่ถึงคนคนอย่างป้าเลยอะ หาป้าก็กระเพด
ป้าต้องเลี้ยง แม่แก่แปดสิบน้องพิการให้ตายดับดิ้น
สภาพูดปลดป้าเป็นเสาหลักด้วย น้องถูกเลิกจ้างอ่า
กระทบจากสีลมบิลเลจ ถ้าได้ถึงเจ้านายอ่า
สีลมวิลเลจ อยู่ที่หน้าวัดแขกอะ วันนี้ป้าคิดว่าป้ามาทำเรื่องมาร้องเรียนอีกแล้วเขา
รับเรื่องไหมคุณป้า ก็คือวันนี้คุณป้ามา ยังไงคะ
เพื่อที่จะมาขอพบเจ้าหน้าที่แต่ถ้ายื่นหนังสือยื่นเรื่องไปแล้วป้า
ว่าหลังจากนี้จะได้เงินเยียวยาห้าพันไหมคะ ป้าก็ไม่
ว่ามันจะให้เขาจะให้ไหม ป้าจะมาขอถามมาสถานะป้าอยู่ยังไง
จะได้วันไหน หรือจะให้ตายก่อนถึงจะบอกอีก หรือยังไง
เพราะท่านนี่มันเลวร้ายจริงๆท่านไม่เคยช่วยเหลือประชาชนอย่างจริงใจเลย
ช่วยเหลือประชาชนอย่างจริงใจสิ ฉันจะได้ไม่ร้องแบบนี้
เปิดร้านที่ป้าขายอยู่นี่ เปิดร้านขายของ

ยายเกียน เอาเป็นว่าคุณ ยายป้าเกียนมาช่วยน้องชายด้วย
น้องชายถูกเลิกจ้างทำงานร้านอาหารป้าทนไม่ได้ อยู่สีลมวิลเลจ
อยู่หน้าวัดแขก ให้ให้ไปถึงน้องสามสิบสาม
ให้น้องชายได้รับเงินด้วยเพราะอีเป๋คนนี้ไม่มีแรง
ที่จะเลี้ยงน้องเลี้ยงตามทางสมองอยู่จังหวัดยโสธ
ไอ้จันเพ็ง ซึ่งมามาอาศัยอ่าอยู่บ้านเลขที่พี่ชาย
เดินเดินเดินไปเดินมา กว่าจะได้

มาขายโอ้โหเหนื่อยยามา หามาป้ามาเสียแจ้งโอ้อยากได้เงินเขาห้าพันเหรอโอ้
เสื้อผ้าน่ะ ป้าจะได้ไม่เครียด จะไม่ตายซะก่อนจะให้ไหมเนี่ย
หรือจะให้ตายก่อนเหรอ ฮะ ให้ตายก่อนไหมใช่ไหมลูก
ตายก่อนไหม จะให้จะให้คนมาเรียกร้องที่แจกกันตายก่อนท่านถึงจะมองเห็นว่าคุณค่าของมนุษย์
ถูกไปยังไงมันได้ให้เขาน่ะ
เออ นะเอาเอกสารอะไรมาบ้าง
อ่ะใช่ไหม
นึงแหละ หมื่นนึงแหละอะไรนะหมื่นนึงแหละหมื่นนึง
หมื่นยืมฉุกเฉินอะ ยังไม่มีวี่แววเลยมันจะได้อะไรนะไอ้ไอ้ไอ้ชื่ออนุทินเหรอ มันจะเขาอะจะไปสามโคก

ก่อนดีกว่าครับ มือถือก็
ไม่เอาไม่นอนตรงนี้แล้วมันเป็นที่สาธารณะ แล้วก็ถ่ายเป็นเรื่องไม่ได้ถ่ายถ่ายไป อ่า จะได้ชื่นใจ ใจเย็นๆค่ะ
ทำอย่างนี้อย่างนี้
ขาขาหักอีกข้างนะครับ
ไม่งั้นถ้าป้ามาป้าไม่ได้ร้องร้องเรียนนะป้าไม่ได้ร้องเรียนนะ ครับ ครับ

มานั่งกับหนูก่อนนะ ไม่แต่ถ้าป้านอนอย่างเงี้ยเจ้าหน้าที่เขามาเอาตัวป้าไปป้าไม่รู้
เชื่อเชื่อน้องเขา
หยุดก่อนก่อนนะ
อยู่นั่งเป็นเพื่อนเลย

เมื่อกี้ตำรวจจะมาจับ

คือส่งเลขากับวิศวะ

ขึ้นมามามามามาสามปีนี้ก็
มาปีนี้มาเจอโควิดพอดีเลยไง
คุณป้านอน ทำไมคะอยากให้ใครออกมา เล่าให้ฟังหน่อยใช่ อยากให้คุณนภดลออกมา เอาใหม่ แล้ววรนกับอุตมะเดี๋ยวหนูทำใหม่โอเค เอาใหม่หน่อยคุณป้า
ละละวดลออกมา ละวดลใช่ไหม อย่าให้คุณนวรนออกมา

ฉันด้วยเถิด ดิฉันวิไลจันเพง เป็นเป็นเป็นแม่ค้าอยู่ตลาดอำเภอสาม
ไม่ได้ห้าพันบาทเยียวยา ซึ่งซึ่งซึ่งทางดิฉันนี่วิไลจันเพ็ง
ถูกกระทบโดยตรงจากรัฐบาลท่านน่ะสั่ง ฉันขายเสื้อผ้า ตลาดนัดปิดค่ะ
ฉันเนี่ย แล้วก็ คุณป้าเล่าให้ฟังหน่อยว่าเมื่อเช้าออกจากบ้านกี่โมงมาถึงนี่กี่โมง
ฉันออกมาก็ไม่ไม่มากมายแต่ฉันออกมาตอนตอนเที่ยงก็มาถึงนี่บ่ายสอง
สามโมงนี่แหละนะ เออกว่าจะนั่งรถมาก็นะก็มาถึงนี่นะคะ
อยากจะให้ท่านเมตตาหน่อย ผู้หญิงคนนี้เลี้ยงครอบครัวนะท่าน
ขาดิฉันก็กระเพก อยากให้ท่านสงสารหน่อยประชาชนเนี่ย
หนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงท่านจะไม่มองบ้างเหรอ
จะให้ฆ่าตัวตายก่อนท่านถึงจะไปเยียวยา
อย่างนั้นมันใช้ไม่ได้นะคะฉัน คนตายสี่สิบคนคนคนฆ่าตัวตายสี่สิบคนคนติดโควิดก็สี่สิบคนมาเท่ากันคู่กับโควิด ไม่เป็นไร
ตายก็ให้มันตาย เข้ามาจากตลาดไหนครับเนี่ย นั่นแหละจะได้ไม่มีคนจนไง
ก็เพราะท่านไม่ออกมาจะนอนให้มันมันเหนื่อยอะไม่มีแรงแล้ว

มากี่วันแล้ว ไม่ได้กินข้าวป้าป้าก็ไม่ได้กินข้าวแต่ตอนเช้านั่นแหละ

ค่ะไม่มีใครออกมาด้วยเครียด
ไม่มีใครออกมาช่วยฉันเลย

แล้วเงินแล้วเงินเราที่

เอ่อเราไปลงทะเบียนแล้วมันขึ้น
ไปลงทะเบียนแล้วมันก็ขึ้นว่า ไม่ได้รับสิทธิ์นะไม่ได้รับสิทธิ์นะ
แต่เพราะว่า ให้ไปทบทวน
พอทบทวนตั้งแต่วันที่ยี่สิบมาป่านนี้
มาจนบัตรนี้ถึงยี่สิบว่าจะได้ค่ายี่สิบเอ็ดก็ไม่ได้
รอนะห้าหมื่นคนเจ็ดหมื่นคนแปดแสนคนอะไรเนี่ย

ก็มายันวันที่ เอ่อเท่าไหร่เนี่ยวันที่เท่าไหร่คะ

แปดแล้วนะ ยี่สิบแปดยังไม่ได้
ไม่มาสักทีอะไรวะไม่ให้สักที
หากินนะคุณนะคุณฉันเป็นคนไม่ขี้เกียจนะ
แล้วคุณก็บอกสีนู้นสีนี้